คุณผู้ชมคะมาตรการของกรุงเทพตัวอย่างที่กรุงเทพใช้เนี่ยนะคะ
มีทั้งที่กำหนดปิดแล้วก็กำหนดว่าให้ใช้มาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทุกขั้นจะอยู่ในระนาบเดียวกันหมด
ซึ่งก็เป็นเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่ใช้คำถามก็คือเอางี้ค่ะ
เวลาเราเรียกล็อกดาวน์คือหมายถึงไม่ให้ออกไม่ให้เข้าถูกไหมคะ
คือมันจะไปถึงขั้นไม่ให้ออกไม่ให้เข้าสถานที่โซนหรือแม้กระทั่งกรุงเทพไหมคะ
คือความจริงถ้าเกิดเอาตามศัพท์ที่ต่างประเทศใช้เนี่ยฮะ
คำว่าล็อกดาวน์คือปิดไม่ให้เข้าแล้วก็บางทีก็จำกัดพื้นที่ที่ไม่ให้ออกจากบ้านด้วยในบางพื้นที่ อย่างเช่นที่จีนที่ทำเอ่อที่ที่เมืองจีนนะที่ทำ
แต่ว่าที่ไทยเราใช้การปิดสถานที่และควบคุม
ทีนี้ผมผมถามตัวเองให้แทนเลยครับเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญถามว่าเมื่อไหร่จะล็อกดาวน์ล็อก
เป็นทางเลือกสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครเลือกที่จะใช้แน่นอน แต่ว่าเราจะเริ่มจากมาตรการจากเบาไปหาหนัก
คำพูดนี้ก็คือคำพูดที่ใช้ตลอด ซึ่งซึ่งมาตรการตอนนี้เราต้องไปคุมในสถานที่ที่เสี่ยงมากที่สุด
ซึ่งเราออกประกาศไปแล้วต่อไปถ้าเกิดสถานการณ์แย่ลง
เราก็ต้องไปคุมในสถานที่ที่มันเสี่ยงมากขึ้นทีนี้การดูตัวเลขผู้ป่วยเพียงอย่างเดียวเนี่ย
มันมันไม่ใช่ครับเพราะว่ามันต้องดูที่มาที่ไปของผู้ป่วยด้วย
หนึ่งคือถ้าเกิดตัวเลขสูงเนี่ยมันก็บอกอะไรหลายอย่างว่ามีการแพร่ระบาดเยอะ
แต่สองเนี่ยน่ากลัวกว่าตัวเลขก็คือการที่เราหาต้นต่อการแพร่ระบาดไม่ได้
อย่างเช่น สมมุติว่าเราเจอเคสในในบริเวณนี้
โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสมุทรสาครเลยหรือไม่เกี่ยวข้องกับเอ่อ
ผู้ที่ป่วยตรงนี้เลยหรือไม่เคยมีประวัติ
สัมผัสผู้ป่วยหรือคนต่างประชาติเลยเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขตรงคนที่ไม่มีไม่สามารถหาต้นต่อได้สูงมากตัวนี้
มันก็ต้องมีการพิจารณามาตรการที่เข้มขึ้น
ตรงนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าตัวเลข ที่สูง ซึ่งก็เลย
จะกลับไปที่คุณหมอบอกคือจะใช้หรือไม่ใช้อะไร
ส่วนหนึ่งคือระหว่างทางคือเราได้รับความร่วมมือแค่ไหนจาก ประชาชนด้วยกันใช่ไหมคะ
คือคงไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวบางทีความร่วมมือก็เยอะแล้ว
บางทีคุณอยู่บ้านอยู่เฉยแต่มีคนในบ้านเนี่ย
บางทีก็เป็นคนที่เข้ามาทำความสะอาดบ้านเฉยก็ได้สมมุติว่าเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกไปนอกบ้านใช้ชีวิตตามปกติได้ดีเลย
แต่กลับมาบ้านเนี่ยก็ต้องถอดหน้ากากคงทุกคนก็คงถอดหน้ากากเวลาอยู่บ้าน
มันก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน
คือจะเป็นท้ายท้ายนะคะแต่ทีนี้อย่างที่ที่บอกว่าดูจากตัวเลขผู้ป่วยอย่างเดียวไม่ได้
ต้องดูอย่างอื่นด้วยเนี่ยเอ่อเอาอย่างนี้ได้ไหมคะประเมิน ประเมินกันเนี่ยในรอบกี่วันคะหรือ
หรือขึ้นอยู่กับตัวเลขเช่นสมมุติถ้าตัวเลขมันแบบตะวัดขึ้นแบบกราฟมันตะวัดขึ้นเร็วมาก
ต้องมานั่งประชุมใหม่หรือว่าประเมินในรอบสิบวันห้าวันยังไงคะ ผมพยายาม
เดี๋ยวผมขออธิบายว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันอยู่ทุกวันกรุงเทพมหานคร
เราจะมีการพูดคุยกันกับทางสำนักอนามัยสำนักแพทย์ซึ่งจะมีหมอมีนักระบาดวิทยาอยู่ในนั้น
แต่ในทุกประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เราจะเชิญในโดยเฉพาะช่วงนี้
เราเชิญท่านคณะบดีมาให้คำแนะนำ

ท่านก็จะมีมุมหลายมุม
บางทีอาจจะเป็นมุมเชิงระบาดวิทยา

ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรานั่งอยู่เฉย

มันเป็นสิ่งที่เราต้องปรึกษาหลายภาคส่วน
โดยเฉพาะแพทย์นักวิชาการ
วันนี้เราคุยกันวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะคะโฆษก

รอบใหม่ที่จะนั่งคุยกันว่าจะต้องใช้เพิ่มกว่านี้ไหม

ผมประชุมบ่ายโมงครึ่งหนึ่งรอบแล้วผมก็มารายการคุณจอมขวัญ
แล้ว ก็วันแล้วก็วัน อะไม่ ต้องถามละ

ใช่ครับตอนนี้มันเราต้องดูทุกวันโดย
เพาะไอ้ the case อันนี้ที่ล่าสุดเนี่ย
ประมาณสองสามชั่วโมงที่มาก่อนมารายการนี้

จะมากกว่ารอบต้นปีไหมคะ คาดว่าใช่ไหม

ได้เร็วขนาดไหน ซึ่งผมก็คงตอบไม่ได้ว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นนั้นไหมหรือไม่
เพราะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยตัวเลขแต่ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่กรุงเทพมหานครทำ
เราทำเพื่อควบคุมการระบาดของโรคนี้ให้ได้ และเราเคยชนะมันมารอบหนึ่งแล้ว
และครั้งนี้ผมจะทำเราจะทำให้ทุกวิถีทางให้ที่จะควบคุมโรคนี้ให้ได้อีกครั้ง
โดยบนพื้นฐานของหลักวิชาการและการแพทย์
ฝากด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่ฟื้นตัวละค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ในกรุงเทพมีคนที่พึ่งเงินรายวันเยอะ

ซึ่งทราบว่ากรุงเทพทราบแต่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า

ใช่ครับแล้วก็เราคือนึกถึงตลอดเพราะว่า
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยและเศรษฐกิจเนี่ยมันพังทั้งระบบเนี่ย

ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการค่ะขอบคุณ

แต่ถ้าเกิดเนี่ยหนักมากเพราะคนแน่นมากจริง